สถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า นะครับ ตอนนี้ได้ลุกลามไปหลายประเทศใน
แต่ว่าญี่ปุ่นเจ้าภาพโอลิมปิกเกมรวมทั้งพาราลิมปิกเกมมั่นใจจะรับมือได้ครับ
ญี่ปุ่นกำลังเผชิญปัญหาการระบาดของเชื้อโควิด สิบเก้า
พร้อมทั้งหวั่นว่ากีฬาโอลิมปิกและพาราลิมปิกเกม สองพันยี่สิบ จะสามารถจัดการแข่งขันได้หรือไม่
ล่าสุดนายโตชิโรมุโตะ ซี อี โอ ฝ่ายจัดการแข่งขันโอลิมปิกและพาราลิมปิกเกม สองพัน
ยืนยันว่าญี่ปุ่นยังพร้อมที่จะเป็นเจ้าภาพโอลิมปิกในเดือนกรกฎาคม
รวมถึงพาราลิมปิกเกมในเดือนสิงหาคมนี้อย่างแน่นอน
และไม่เคยมีความคิดที่จะยกเลิกการแข่งขันแต่อย่างใดนะครับ
เวลานี้ญี่ปุ่นยังมีเวลาในการพิจารณาเรื่องดังกล่าว
รวมถึงได้มีมาตรการการป้องกันเชื้อโควิด สิบเก้า ไว้ด้วยเช่นกัน
โอลิมปิกเกมครั้งนี้คาดว่าจะมีนักกีฬาประมาณ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน คนจากทั่วโลกร่วมแข่งขัน
ขณะที่พาราลิมปิกเกมนะครับจะมีนักกีฬากว่า สี่พันสี่ร้อย คนเข้าร่วม